เรื่องดูดเรื่องพี่ดูดทุกวันอยู่แล้ว

มาออนภาเปิดปากที่แรก

สามสิบเอ็ดปี อายุห่างสามสิบเอ็ดปี เปิดปากที่หรือว่า

อะไรเลย ไม่มีไม่ กับดรอายุห่างกันสามสิบเอ็ดปีเหรอ
จริงก็เปิดที่นี่มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ

เขาบอกเปิดปาก ไม่รู้เขาไปเขียน เปิดปากที่แรกว่าอะไรนะ
ยอมรับมี แฟน เด็กอายุห่างสามสิบเอ็ดปี ยอมรับ แฟน

คำว่าแฟน ผัว ต้องใช้คำว่า
ผัวนางกินกันแล้วเหรอเธอ
บ้าอ่านข่าวไอ้หนุ่ม

ที่มาจากดาวอังคารอะนะ อีกแล้ว
คืออย่างนี้มันมีเฟซบุ๊กนะครับ

เป็นคลิปกลุ่มบุคคลทำพิธีร่างทรง

พูดจาเป็นภาษาต่างดาว
ไปฟังไปฟังดู นี่ไงนี่ไง อันนี้ภาษาของต่าง แต่ขอเป็นภาษามนุษย์ ตลกอะ
ท่านครับ ขอเป็นภาษา อันนี้ภาษาของต่างดาว
แต่ขอเป็นภาษามนุษย์ครับท่านครับ ขอเป็นภาษา คือร่างทรงไม่ใช่
เขาไปสื่อถึงมนุษย์ต่างดาวอีกคนนึง
คือเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไปเกิดขึ้นที่เขากะลา
อ๋อที่จังหวัดนครสวรรค์ นครสวรรค์
คือประเด็นในเขากระลาเนี่ยนะฮะมันเป็นสถานที่ที่เรียกว่า
มันจะมีคนที่มักจะไปไปอย่างบอกเลย
แต่ที่นั่นเนี่ยในกลุ่มที่อยู่ที่นั่นเนี่ยเขาจะศึกษาคือเรื่องของดาวภูโต
เขาบอกว่าคนที่ดาวพลูโตเนี่ยเป็นพวกกายละเอียดเป็นมนุษย์ต่างดาวเป็นกายละเอียด
คือไม่มีร่างกายแต่สามารถสื่อสารได้ทางจิตเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นกับชายคนนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่มาจากดาวภูโต
แต่มาจากดาวอีกดวงหนึ่งแล้วก็มาสื่อโดยการพูด อย่างนี้ นะฮะ
แปลออกมาได้เนี่ยนะฮะหลักๆคือสามข้อ เขาถึงจะแปลออกมา ก็คือหนึ่งเนี่ย เหมือนประมาณว่าให้มีความรักต่อกัน มี แปลได้
ให้มีการให้อภัยกันแล้วก็ให้สวดมนต์ อ่าอันนี้ที่เขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ
เรื่องนี้เนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะกระจายไปทั่ว
แล้วที่สำคัญที่สุดบอกว่าปี สองพันยี่สิบ นั้นจะเกิดภัยพิบัติอย่างรุนแรงถึงขั้นล้างโลกด้วย
ปีหน้า ปีหน้า นี่นะฮะ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ทางทีมข่าวเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่ทำพิธีร่างทรงมนุษย์ต่างดาวที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ก็ทราบมานะครับว่าอยู่ภายในสำนักปฏิบัติธรรมเขากลาตั้งอยู่ในพื้นที่

มีประชาชนหลายรายจากต่างจังหวัดแวะเวียนเดินทางมา
มาที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้กันอย่างไม่ขาดสาย
แล้วก็บุคคลส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่มาเนี่ยก็บอกว่า
ได้ยินชื่อเสียงเกี่ยวกับพิธีกรรมสแกนกรรม
แล้วก็รักษาโรคด้วยการใช้พลังจิตจากการทำสมาธิ
อีกทั้งหลายรายที่มาเนี่ยนะฮะต่างอยากจะมาพิสูจน์
อยากจะเห็นให้ให้เห็นกับตาซะหน่อย
ตามเสียงร่ำลือที่ว่ามีคนที่ฝึกสมาธิที่นี่หลายราย
เขาบอกว่าเขากระลาเนี่ยมันเป็นจุดเชื่อมระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับมนุษย์โลก

ฉันก็ไม่เคยเห็นแต่มักจะมีกลุ่มคนที่แวะเวียนมา
แล้วก็บอกว่ามาดูจานบินที่นี่
หลังจากนั้นนะทีมข่าวไปสอบถามนายมานพจังหวัดชาวจังหวัดกำแพงเพชร

ก็เปิดเผยนะว่าตัวเองนั้นพาภรรยาเดินทางมาปฏิบัติธรรม
แล้วก็ฝึกทำสมาธิอยู่ที่นี่ประมาณสองคืน
หลังจากได้รับคำแนะนำจากคนที่รู้จักกันนะฮะโดยวันแรกที่มาเนี่ย
ทางเจ้าสำนักได้มีการมารวมตัวกันฝึกที่ลานกลางสำนัก
พร้อมกับตั้งเต็นต์ค้างแรมกันอยู่บริเวณดังกล่าวนะฮะ
ฝึกวันแรกนั้นก็ปกติไม่เจอเหตุการณ์อะไร
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ขณะที่ตนเองกับภรรยานั่งฝึกสมาธิกันตอนประมาณสองทุ่ม

ขนาดใหญ่สีแดงพาดเป็นทางยาวอยู่เหนือท้องฟ้า
แล้วก็วาบหายไป ด้วยความแปลกใจจึงได้หันไปถามเมียที่นั่งอยู่ข้าง
เธอเห็นเหมือนกันหรือเปล่า

เมียบอกเห็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นบนฟ้าเห็นเหมือนกัน

แต่เมื่อไปถามคนที่นั่งสมาธิอยู่แถวนั้นด้วย

พีชทองเจือไปทีไรเขาบอกเขาเห็นทุกครั้ง
หลังจากนั้นทีมข่าวไปถามทางด้านนายเจริญ
เป็นอาจารย์แล้วก็ผู้ดูแลสำนักปฏิบัติธรรมเขากะลา
เปิดเผยนะฮะว่าคลิปทรงเจ้ามนุษย์ต่างดาวนั้น
มี ผู้คนเอาเผย แพร่บน โลกโซเชียลจนกระทั่งตกเป็นข่าวไม่ไม่ทรง ได้ด้วยเห รอวะ
เหตุการณ์นั้นจริงเกิดขึ้นเมื่อวันอาสาหบูชาวันที่สิบหกกรกฎาที่ผ่านมา
โดยในวันนั้นเนี่ยนายแพทย์พันเอกพงศักดิ์ตั้งคณานุรักษ์
ได้เดินทางมาบรรยายความรู้เรื่องธรรมะให้กับผู้ที่มาฝึกสมาธิปฏิบัติธรรม
ทั้งหมดมาจากต่างจังหวัดนะฮะแล้ววันนั้นเองเนี่ย
ในแพทย์พันเอกพงศักดิ์เนี่ยก็ได้มีการทำพิธีทรงเจ้าจริง โดยอัญเชิญมนุษย์ต่างดาว
มาจากดาว มาเข้าร่างของผู้ที่มาฝึกปฏิบัติรายหนึ่ง
ดาวพลูโตเหรอเธอไม่ใช่ มาอีก ดาวหนึ่ง ไม่ใช่ ซึ่ง ตนเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ที่เขากะลา ทั้งเห็นไกลๆแล้วก็ปรากฏได้เห็นแบบใกล้ๆ
แบบเต็มลำ นี่นะฮะนี่อาจารย์เจริญนะครับ นี่อาจารย์เจริญเนี่ย
ซึ่งเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะตนเคยเจอถึงขั้น

นั่นไงคุณไอ้มะเอ๊ะมามามา
มาเอฟตัดภาพคุณไอ้ม้าก่อนค่ะ

กับคนที่มาฝึกปฏิบัติธรรมที่นี่มาหลายครั้งแล้ว

เคยมาปรากฏอยู่ที่นี่หลายครั้งเนื่องจากที่
นี้เนี่ยเป็นที่ที่มีพลังงานสูงนายเจริญว่าไว้แบบนั้นเนี่ยนะฮะ
ขัดแย้งกันหมดทุกอย่าง ขัดแย้งอะแต่ในขณะเดียวกัน
เราจะไม่ให้คุณนายม้าพูดนะคะเอาจากกรณี คือคืออย่างนี้ ไม่พูดหรอก
ไอ้ที่เขากระลาที่เขาไปกันเนี่ยที่มันเป็นประเด็นเนี่ย
มันมีอยู่สองอันนะ อันคนกลุ่มนึงเนี่ย อืมอืม
เขาก็นับถือมนุษย์ต่างดาวดาวพลูโต นะครับ อืม
ก็คือคนที่คนที่สื่อสารได้เขาชื่อว่าอาจารย์สมจิต
มีอาจารย์สมจิตอีกคนนึง อีกคนนึง คนไง
แต่แกก็บอกว่าไอ้ครั้งนี้แกก็งงเหมือนกันว่า
ทำไมถึงได้มีคนมาพูดแบบอย่างนี้

อย่างที่คุณมดดำบอกว่ามันเปิดกว้างแล้ว เขาว่าอย่างนั้น มันเป็นมาหลายสิบปีแล้วนะมันไม่ใช่เพิ่งมาเป็น
แต่ทีนี้ผมก็เลยมีการพูดคุยกับทางอาจารย์สมจิต
แกก็บอกว่าส่วนตัวแกเองเนี่ย
แกไม่เคยไม่เคยให้แบบมนุษย์ต่างดาวมาพูดจาแบบนี้

คือแค่แบบว่า คือไม่ต้องออก ผมก็ถามว่าแล้วดาวพลูโตเขาอยู่กันยังไง
อาจารย์สมจิตบอกว่าอ๋อเขาอยู่กันที่นั่นน่ะ

ผมก็เลยถามว่าหนาวไหมต้องใส่เสื้อหนาวไหม
เขาก็เลยบอกว่าแกไปศึกษามาก่อน
เพราะอันนั้นเขาออกมาจากพลังจิต

คือเขาใช้จิตในการสื่อสารมันเป็นความละเอียดนี่เหรอคะ

เป็นไปได้หรือเปล่ามันก็เป็นไปได้หมดแหละโลกเรามันยังไม่

เอ้า คุณหัวเราะ คุณแม่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ ไม่รู้ไม่อยากพูดแต่แต่ขำ
เอางี้ดีกว่า คุณแม่เป็นตัวแทนของคนที่ไม่เชื่อ
คุณแม่มองว่ายังไงมองว่าไงอะประเด็นที่หนึ่งนะ

จะมีเสื้อผ้าได้ไงว่าในเมื่อมันไม่มีการแบบว่าปลูกทำอะไรมาทอ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันมาจากความรู้จากมนุษย์ต่างดาว มันหนาวอะมันจะ
บอกว่าไม่มีร่างแบบนี้

กายละเอียดเหมือนวิญญาณเป็นเหมือนเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาสื่อก็คือสื่อกันผ่านจิต

เขาบอกมาแต่ว่าใช้วิวัฒนาการ

มีบ้านมีอะไร อ้าวแล้วมันเป็นจานมาได้ยังไงอะ

จานมันทำมาจากอะไร คำถาม คือ
ไปเรียกสมจิตมาสิจานมันทำมาจากอะไร

ไม่แล้วทำไมทั่วโลกถึงให้ความเชื่อว่า

ทำไมอเมริกาเป็นประเทศที่เจริญแล้ว
ทั่วโลกก็เชื่อหมดเลยว่ามีผี

จากจานบินจะเป็นขวดบินลอยมา
มันฟาดมันจะฟาดใส่ฉันเหรอ

มนุษย์ดาวอังคารเป็นเป็นนักทำศัยศาสตร์ มีไสยศาสตร์ พลูโต
มีเข้าทรงอย่างนี้ได้เขาไม่ได้ไสยศาสตร์เขาบอกเป็นกายละเอียด แต่ที่เห็น
เมื่อกี้ไม่ใช่พลูโตนะต้องบอกก่อนนะ เป็นอีกดาวหนึ่งขึ้นแทรกเข้ามา ดาวมั้ง ดาวอะไร อะไร ดาวอะไร เอางี้ดีกว่าเพื่อน
เพื่อนมะดำที่เป็นหมอทั้งหลายนะเพื่อนตั้งแต่แบบ
เป็นหมออะฉันก็ถามว่าพวกแกไปไหนกันวะ ไปชอบไปนั่งสมาธิอะไรกันอย่างเงี้ย เขาบอกว่าพวกเพื่อนที่เป็นหมอทั้งหมดอะ เหรอ เหรอ บ้า
ชอบไปนั่งสมาธิที่เขากระลากันเว้ย ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเป็นที่พวกที่เป็นหมอรักษาตามโรงพยาบาลนี่แหละ
ไปนั่งสมาธิได้ก็โอเคคุณแม่ถามคุณผู้ชมเลยว่าดูซิ
คุณเชื่อหรือไม่เชื่อคุณส่งมาเลยดีกว่าว่า
แต่คุณพีชทองเจืออันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งการตัดสินใจ
เมื่อกี้ม้าออนภาไปแล้วคุณพีชทองเจือเนี่ย
เป็นคนที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวแล้วก็ศึกษาเลยด้วยซ้ำไปสิบหกปีเนี่ยนะฮะ
แล้วยังได้จัดทำบล็อกขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลยอมรับว่าตนเองเนี่ย
เคยไปสำนักปฏิบัติธรรมที่เขากลาซึ่งเป็นแหล่งรวมของคนที่มีความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยโดยที่เขากระลาเนี่ยมีจุดที่มีพระนาคปกเนี่ย
ซึ่งส่วนใหญ่นะจุดพักหน้าปกเมื่อกี้ที่เรานำเสนอภาพไปเนี่ยนะฮะ
คนจะไปนั่งปฏิบัติธรรมกัน จุดดังกล่าวความเชื่อคืออะไรน่ะเหรอ
จุดดังกล่าวเนี่ยเชื่อว่าจะทำให้ถอดจิต ถอดจิตเหมือนคุณดูจิตถูกต้องไหม
ถอดจิตไปเจอมนุษย์ต่างดาวได้ นี่ก็แบบว่า
อย่างคุณเชื่อการดูจิตถูกต้องไหม ดูจิตเขาการปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อเพื่อมาปฏิบัติเพื่อการกำหนด
แต่อันนั้น อันนั้นคือคุณ แต่พวกเขาเขาเชื่อว่า กำหนด ไม่ใช่คือฉันนี่คือพระพุทธเจ้า
ถอดจิตไปถึงมนุษย์ต่างดาวได้เพราะคนจะสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้นั้นน่ะ
อย่างเดียวเลยนะพี่ทางจิต คุณพีททองเจือบอกงั้นต้องทางจิตเท่านั้น คุณพีททองเจือ
ส่วนตนเองเนี่ยยังไม่เคยเจอกับมนุษย์ต่างดาวเพราะว่าไม่เคยนั่งสมาธิ
เนื่องจากตัวเองเนี่ยจิตยังไม่นิ่งคุณพีชก็บอกว่ากล่าวถึงคลิปร่างทรงล่ะ
ร่างทรงที่มีการแชร์มาสองวันเต็มเนี่ยร่างทรงมนุษย์ต่างดาวล่ะ
ใครก็เอาไฟไป ฉาย ได้ ตนเชื่อว่า มนุษย์ ต่างดาวเนี่ยมีจริงนะโดยสื่อสารกับมนุษย์ผ่านทางจิต
แต่ร่างทรงมนุษย์ต่างดาวคิดว่าเป็นไปได้น้อยเป็นไปได้น้อยแต่มันอาจจะเป็นกรณีศึกษาใหม่หรือเคสใหม่ก็ได้
ถ้ามันเกิดเรื่องจริงเขาว่าอย่างนั้นสิ่งที่มีชีวิตอยู่นอกโลกถ้ามี
อยู่จริงเนี่ยมันไม่ควรที่จะต้องใช้คำพูดสื่อสารกันแล้วอะเนาะมันควร
จะใช้ภาษาจิตสื่อสารกันคือมองตาก็เข้าใจหรืออะไรอย่างนี้
เขาว่าอย่างนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่บอกว่าเราเข้าข้าง
ร่างทรงนั้นแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านเขานะนะที่พีชขอใช้คำว่าผู้
ศึกษาต่อเพราะสนใจในเคสนี้มากแล้วก็ถ้ามันเป็นไปได้จริง
ขออนุญาตอยากเจอคุณพีททองเจือบอกอยากเจอมากๆเพราะเราร่าง
เพราะเราเนี่ยยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นคำถามที่สงสัยกัน
อยู่เหมือนกันนะฮะส่วนคนที่บรรยายในคลิปคือนายแพทย์พันเอกพงศักดิ์
ระบุว่าเป็นความเข้าใจผิดมนุษย์ต่างดาวที่เข้ามาประทับร่าง
พี่หนุ่มบอกไม่ใช่มาจากดาวพลูโตแล้วก็ไม่ได้มาเตือนว่าจะเกิดภัยพิบัติแต่
การเตือนว่าจะเกิดภัยพิบัติเป็นภาพยนตร์ ที่ตนเองสร้างขึ้นแล้ว นั่นไง
เตรียมออกฉายโดยกลุ่มเขากระดายืนยันว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมาจากดาวพลูโตเนี่ย
ถามว่ามีจริงไหมมีจริงสัมผัสได้เอาทางกลุ่มที่เชื่อมานานแล้วนะ
เพราะว่าสอนให้ทำดีแล้วก็รู้ถึงอนาคตส่วนคลิปในเหตุการณ์ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว
มาจากดาวภูโตของคนในกลุ่มนะฮะแต่มาจากดาวดวงอื่น
โดยรายละเอียดทั้งหมดจะชี้แจงต่อนะฮะยังไม่จบแค่นี้นะฮะ
สิงหาคมคุณมีคำตอบเขาว่าอย่างนั้น อาจารย์สมจิตนี่แหละ
จะทำพิธีจะทำพิธีเธอจะทำพิธีแล้วก็จะท้ามนุษย์ต่างดาวเข้ามา
มาคุยหน่อยว่ามีอยู่จริงไหม

อุ้ยไม่เอา เดี๋ยวลุกขึ้นมาจากดิน เหรอ

มดดำต้องไปสิ มดดำเป็นสาวกเออ

ไม่แน่คุณแม่อาจจะแบบเป็นสเปคที่คุณแม่ชอบก็ได้

อ้าวไม่ใช่เป็นอีตาโบอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่

เขาบอกมีแต่แบบพวกเด็กเรียนปริญญาเอกอะไรอย่างนี้
คนแบบการศึกษา ไปเรียนที่ไหนวะ

มีคนบอกว่าแล้วทำไมคนไม่รู้กันหมดล่ะ

ต้องเป็นคนที่ฝึกจิตในระดับสูงเท่านั้นถึงจะจูนเขาติด
สูงยังไง เมื่อก่อนกันใจเธอจำเทพนมเมืองแมนไม่ได้เหรอ ได้

รอไงเธอฉันอยากเห็น ยู เอฟ โอ ไง อยู่ไหนอยู่ไหน เอออยู่นี่แหละเขาว่าอย่างนี้ นี่อยู่นี่ละ อยู่นี่
ขำเลย ผมขำ ชื่อแลนดี้ไงเธอ มนุษย์ต่างดาว
ชื่อนะแรนดี้นะเธอนะแล้วฉันสัมภาษณ์ ทำไมมันแลนดี้ได้ไงมันเรียนภาษาอะไรมันถึง ชื่อเฮนรี่หรือแลนดี้อะไรอย่างเงี้ย

แพลงต้นเล็กอะไรอย่างนี้ที่มันอยู่มีชีวิตอยู่บนต่างดาว

อะไรก็ตามแต่ที่มันแบบเล็กแบบ
เหมือนกับจุดเริ่มต้นของชีวิตนั้นเขาก็เรียกว่ามนุษย์ต่างดาว
เขาบอกว่าวันหนึ่งมนุษย์เราก็จะเจอเดินชนกับมนุษย์ต่างดาวได้เลย

เขาบอกว่าอนาคตที่อาจารย์เทพนมเคยสัมภาษณ์กับ

ผัวพี่อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาว
ทำไมอะ ไม่คุณแม่เพราะแล้วหน้า

ดาวอื่นก็น่าจะมีคุณแม่ทำไมเราคิดว่าที่ มันอาจจะมีชีวิต
ที่เขาพยายามขึ้นไปตามดาวต่างนี่ก็คือการที่เขาอยากจะหาที่อยู่ใหม่
อันนี้มนุษย์ต่างหน้า น่าจะเปลี่ยนไปเรื่อย ไปเออ

เธอเข้าใจไหมว่าเขาต้องการที่จะหาที่อยู่ใหม่แค่นั้นเอง
ที่มันสามารถที่จะมนุษย์อย่างเราเนี่ยขึ้นไปอยู่ได้

ฮ่องกงเนี่ยเรื่องจริงเขาเปิดแล้ว
เริ่มขึ้นอีก เอออันนี้เขาเปิดแล้วเขาทำให้เข้าออกกันได้แล้วนะ

จบแล้วเหรอแค่นี้เหรอ ต้องบอกสิว่า
ไฟเข้า มาตั้งแต่ กี่ โมง หลังจากศาล ที่เขา มีคำสั่งใช่ไหม
คุ้มครอง ชั่วคราวเมื่อคืนที่ผ่านมานั่นก็คือวันที่ สิบสาม สิงหาคมเนาะคุ้มครอง
ห้ามไม่ให้มีการประท้วงหรือว่าขัดขวางการใช้งานสนามบินเนี่ยนะ
เหตุนี้นี่ก็เลยทำให้เนี่ยเที่ยวบินเกือบทั้งหมดเนี่ยนะ
เริ่มที่จะให้บริการได้แล้วนะคะ
แต่ยังมีเที่ยวบินอีกประมาณสักห้าสิบเที่ยวบินนะคะ
ที่ยังยกเลิกให้บริการอยู่

ผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลจีนเนี่ยเขาเข้ามายึดพื้นที่ในสนามบิน
แล้วก็ปิดกั้นเคาน์เตอร์เช็คอินทางด้านรักษาความปลอดภัย
แล้วก็จุดตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยนะคะ

แล้วก็สายการบินให้บริการผู้โดยสารไม่ได้
ขณะที่ผู้โดยสารก็ใช้บริการได้ลำบากมาก
จนต้องมีการยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยหลายเที่ยวเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ
เมื่อตอนช่วงของค่ำวันจันทร์ก็คือวันที่สิบสองสิงหาคมนะคะ
แล้วก็ค่ำของวันนี้ก็คือวันที่สิบสามนี่แหละค่ะ
ดังนั้นเนี่ยส่วนเอาเละเทะละเกะละกะกันไปหมด
ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะก็เกิดการประทะกันขึ้นอีก
เมื่อผู้ประท้วงหลายคนจับตัวชายสองคน
ที่เชื่อว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบของจีนเนี่ยนะคะ

ที่รัฐบาลจีนเป็นผู้สนับสนุน เป็นกรบ
ก็คือเขาถูกปักปำว่าไปเป็นตำรวจที่แอบเข้าไป
แอบเข้าไปในกลุ่มฝูงคนชุมนุม
แล้วก็คนชุมนุมเนี่ยเขาคิดว่าเป็นตำรวจ
ทางตำรวจก็พยายามบุกเข้าไปช่วยก็เลยพยายามสลายม็อบ
พอจับออกมาได้เนี่ยพอช่วยเหลือออกมาได้ปรากฏว่า
แล้วก็ตอนนี้เขาก็เลยจับผู้ประท้วงได้ห้าคนนะ
ในความผิดที่เกี่ยวกับการชุมนุมเนี่ย

ก็คือไอ้เหตุที่เขาไปบุกไปที่สนามบินเนี่ย

ก็เลยแบบว่าเราจะเห็นว่าในม็อบเขาจะปิดกระดาษไว้

ใช่พอหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเป็นแบบ รุนแรงมาก

ก็เรียกว่ายกระดับความรุนแรงมากขึ้น

สนามบินอาจได้รับการคุ้มครองชั่วคราวแล้ว

มันเป็นความรุนแรงในรอบหลายปีจริง

เขาอยากเป็นฮ่องกงเหมือนเดิม

ก็ถือว่าเป็นการประหยัดเวลาได้เป็นอย่างดีทีเดียว

ที่ต้องใช้เวลามากเลยนั้นเนี่ย

รวมจนถึงต้องใส่ใจเรื่องความหอมของเสื้อผ้าด้วย

เป็นผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษของสมาร์ท
ที่จะช่วยคุณแม่บ้านนั้นลดขั้นตอนในการดูแลเสื้อผ้าได้แบบ

ทำให้ผ้านั้นนุ่มลื่นไม่รีบตัวนะครับ
ช่วยผ้านั้นรีดได้ง่าย

และสี่ฮะให้กลิ่นหอมหรูระดับน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์
นวัตกรรมน้ำหอมที่มีการพัฒนาขึ้นมาใหม่
ให้กลิ่นหอมระดับน้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์เลยฮะ
โดยความหอมเนี่ยจะถูกห่อหุ้มไว้ในแคปซูลเล็กนะฮะ
เมื่อได้รับการเสียดสีเอาง่ายเราขยับร่างกายปุ๊บ

แล้วก็ปล่อยกลิ่นหอมกระจายขึ้นมาเหมือนมีน้ำหอมติดตัว

มี สาม สูตรให้เลือกด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเลือกกลิ่นที่ชอบ

เอาละ เดี๋ยว เอาพัก สักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้านะครับ
ข่าวแปลก พ่อแม่ถ่ายคลิปเพลิน ไม่รู้ว่าลูกนั้นเลียนแบบ
กระโจนตัวลงมาจากเตียงชั้นสองหัวเกือบหักตาย

วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยได้รับรายงานว่า
มีกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่หมู่สองนะฮะ
บ้านหนองเสลานะฮะ
แล้วก็ที่ตำบลเขาชายทงอำเภอตากฟ้า

และใบสีเหลืองนวลแตกต่างจากต้นสำโรงทั่วไป

อ๋อนี่ไงต้น สำโรง นะฮะ แต่ใบขาวจกนะ

ยังตั้งตรงสูงยาวสง่า
อยู่บริเวณริมถนนสายผลโยธินเนี่ย

ก็กลายเป็นแบบว่าที่มาของคนขายลอตเตอรี่
มานั่งขายตรงนั้นรอกันเยอะเลยฮะ

ต่อหลายคนเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยกำลังห้อมร้อมแล้วก็จับต้องต้นสำรอสำโรงทองนวล
ที่งอกเงยขึ้นมาจากต้นสำโลงต้นแม่นะฮะแล้วก็ถูกตัดทิ้งไปเนี่ยจนเหลือแต่ตอเนี่ย
ซึ่งดูแล้วมีความสง่างดงามเป็นอย่างมากเลย
จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นฮะให้ข้อมูลว่าต้นสำโรงดังกล่าวเนี่ย
อยู่ในพื้นที่ดินของนายประสานอายุหกสิบห้าปีซึ่งเขาเป็นเกษตรกรไร่ข้าวโพด
เห็นมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแต่ทางเจ้าของในพื้นที่เนี่ยก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรมากนัก
แต่ละสีมันแปลกไปชาวบ้านตื่นเต้นกันใหญ่
ทันทีเลย เขาก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพบเห็นพากันประหลาดใจนะ
พร้อมกับพากันเรียกชื่อต้นไม้ต้นนี้ว่าต้นสำโรงทอง
เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปกระจายออกไปเนี่ย
ก็เริ่มมีชาวบ้านจำนวนมากเอาละพวงมาลัยต้องมีเครื่องเส้นไหว้ต้องมา
น้ำอัดลมต้องมีมาสักการะบูชาเพื่อขอเลขเด็ดกันอย่างคึกคักโดย
จะเห็นว่าลำต้นของต้นสำโรงทองขนาดนี้ถูกปกเต็มไปด้วยแป้ง
เต็มไปด้วยแป้งหมดเลยไอ้ทองทองมันทองธรรมชาติ
แต่เห็นไหมตามลำต้นขาวโพนแล้วนะฮะชาวบ้านก็จะถูเพื่อส่องหาเลขเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่เขาได้กันนะเขาได้หนึ่งห้าห้าหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดแปดบ้าง

เมื่อวานหนึ่งสามห้าอันนี้เขาได้ไปสามสองห้า หกแปดศูนย์
ซึ่งหลายรายต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวว่าหากถูกรางวัลเดี๋ยวจะตั้งศาล
ตั้งสารให้ต้นสำโลงหน่อยถามเจ้าของที่หรือยังจะไปตั้งสารที่เขาอะ

ว่ากันไปนะอันนี้ที่นครสวรรค์ฮะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีกรณีที่บอกไว้นะฮะพ่อแม่เนี่ย
ถ่ายคลิปเพลินนะฮะปรากฏลูกเนี่ยกระโดดลงมาจากเตียงชั้นสอง
คอนี่เกือบหักตายนะครับเป็นเรื่องของต่างประเทศคุณผู้ชมครับ
ช่วงเวลาระทึกนะฮะที่ทำให้ผู้ชมหลายคนนั้นหัวใจแทบหยุดเต้น
เมื่อไปเห็นภาพของหนูน้อยกาเบรียลนะครับวัยสามขวบ
ทำการกระโจนตัวถลาลงมายังที่ว่างกลางอากาศ
จากเตียงชั้นสองโดยที่พ่อแม่ของเขาอยู่ใกล้นะฮะ
ไม่ได้เห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูก
ดีที่เป็นเตียงนอนนะ แล้วมันก็ตีลังกาไปอย่างนี้เหรอ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่เจ้าหนูกาเบรียลนั้นอยู่บนเตียงชั้นสอง
แล้วก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเขากำลังพยายามเลียนแบบพฤติกรรมของสเวตานะฮะของแม่
โดยถ่ายคลิปกันในบ้านนะฮะที่เมืองเอกตันเบิร์กที่รัสเซีย
ในจังหวะที่ สเว ตานั้นกระโจนไปหา สามีตรงมุมหนึ่งของหลังห้อง มันเป็นที่นอนยังโชคดีนะใช่สิ

หักได้สูงมากที่ลงมาแบบนี้ เนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนะฮะจากนั้นตัวของเด็กน้อยก็พลิกกลับมา
ก่อนที่เขาจะเผยเห็นสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสนุกล่าเริงโดยไม่รู้ตัวว่า เฉียดอันตรายมาแล้วนะฮะ
ดูสิเกือบตายงั้นอะถ้ามันไม่ใช่เป็นที่นอนอะไรจะเกิดขึ้นอะ เนี่ยครับ
คือหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไปนะฮะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
โดยต่างก็ต่อว่าพ่อแม่เด็กนะครับที่มัวแต่สนใจการถ่ายคลิปจนปล่อยปละละเลยลูกน้อยของตนเองครับ อืมเนาะ อืม อะ
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ สาวหายไปนะคะที่มอดีฟก็พยายามไปตามหากันสุดฤทธิ์เลย
ก็ได้โพสต์นะฮะข้อความนะขอความช่วยเหลือนะให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยตามหานางสาว
คนทวันครองธานินนะหรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องกิฟต์นี่แหละ นะก็ อายุสามสิบปีนะได้ขาดการติดต่อเนี่ยหายตัวไปโดยที่ไม่ทราบเหตุเลยนะฮะตั้งแต่ตอนวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละหลังจากที่เดินทางไปทำงานที่ น้องกิฟอืม
ขณะที่พบตัวน้องสาวที่หายไปแล้ว

หลังจากที่ผู้หายตัวเนี่ยเดินทางมาถึง

รายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยถ้าน้องเขากลับมาก็นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวจะดูซิว่ามันจะไปให้เหตุผลว่ามันไปไหนกันมา
น้องเขากลับมาเนี่ยถึงได้มาตอบด้วยแล้วกันนะ
ว่าตัวเองว่าตัวเอง หายไปไหนอะไรยังไง

นางก็อาจจะไปเที่ยวเกาะนู้นเกาะนี้ ใช่
ทั้งนี้นี่ก็ขอบคุณเพื่อนพี่ทุกคนเนี่ยนะที่กันช่วยแชร์
ก็เป็นกระบอกเสียงแปลกแล้วมันไปไหนอะแล้วก็ แล้ว ก็ไม่บอกด้วยนะว่า ไปไหน คือ ยังไงอะไม่มันมี แต่อย่าลืมว่ามี มัน ก็มีหลาย เกาะไหม
เพิ่งเปิดสดร้อนเลย ขยะมันเต็มทางเข้าเลยคนก็เลยถามกันว่าเอ๊ะสรุปแล้วนี่ถังขยะมันน้อยหรือคนมันมักง่ายกันแน่นะฮะ
คือกลายเป็นภาพที่ ถูกแชร์ต่อกันในโลกออนไลน์นะครั่ บดูดิใช
นี่แหละฮะหลังวันที่สิบสองสิงหาคมปีหกสองนะครับ
ได้มีการแชร์ภาพคนทิ้งขยะหน้าทางเข้าสถานีวัดมังกร
สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเปิดใหม่นะครับซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาว
มีคนมาใช้บริการนี้เป็นจำนวนมากนะครับ
ภายในสถานีตกแต่งสวยมากโดยเฉพาะทางเข้า
แต่สวยจริงสวยแต่มาเห็นขยะเนี่ย
ขณะที่ชาวเน็ตหลังได้เห็นภาพดังกล่าวต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย
ส่วนใหญ่ไม่พอใจกับพฤติกรรมมักง่ายของคนบางส่วนนะฮะ
แล้วก็บอกว่านี่แหละคนไทยต่อให้มีถังขยะหรือไม่มี
นิสัยที่แก้ไม่ค่อยหายก็ยังทำเหมือนเดิม
ปากก็บอกว่าอยากเห็นประเทศนั้นพัฒนาแต่ตัวเองไม่เคยคิดที่จะแก้ไข
ก็เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นสถานีที่สวยนะ
ถ้าสมมุติหลายคนก็เริ่มไปถ่ายไอจีกันแล้วเนาะ
มันเป็นสถานีของวัดมังกรใช่ไหมล่ะ

ใช่ ก็เรียกว่าไปเยาวราชไม่ต้องเอารถไปแล้วอะถูกไหมล่ะ
แต่ปรากฏว่าเพิ่งเปิดมาก็โอเคแหละแรกคนก็ไปกันเยอะ

ไม่เอาสิเอาอย่างนี้นะถ้าเราพูดถังขยะน้อยนี่ไม่ได้
ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเดินตามถนนนี่ไม่มีถังขยะเลยนะ

นะก็จะต้องถือแล้วก็เอาไปทิ้งเอาเอง
ฉันเองยังต้องทิ้งอยู่ในกระเป๋าตัวเองเนี่ย
จริง ทำไมฮะ ดี แต่ช่วงหน้า ตากล้องถ่ายทันฮะลุงตู่โดนเด็กสกัดขา

โดนเด็กสกัดขาจนเสียหลักล้มคว่ำขนาดเตะฟุตบอล
เป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
ไปดูกิจกรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ตอนนี้หลายคนก็เอ๊ะนายกทำอะไรอยู่

พลเอกประยุทธ์วันนี้ไปทำกิจกรรมร่วมกับเด็ก
ด้วยการเตะฟุตบอล
ซึ่งระหว่างที่พลเอกประยุทธ์เตะฟุตบอลนั้น
โชว์สเต็ปเลี้ยงบอลใหญ่เลยนะฮะ
ก่อนจะถูกเด็กเนี่ยเข้าสกัดบอล
เสียหลักล้มคว่ำไปเราไปดูรูปกันสักนิดหนึ่ง
นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่
นี่นี่เด็กสกัดขาด้วย
นี่ไงเป็นคลิป of the day ที่วันนี้มีคนแชร์กันเยอะเหลือเกินเนี่ย
ดูดูดูดู
เจ็บไหมอะ นิดหน่อยเนาะนั่นนั่นไง จะเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเลี้ยงบอลเด็ก เจ็บ แต่ท่านก็ยังวิ่งต่อ นิดหน่อยนิดหน่อย

ไม่ใช่เขาบอกว่าเด็กไปสกัดขาเขา
ดูดูดู ใหม่ ดูภาพดูภาพ ฟีดก่อนฟีด นี่ไง
นี่ไงเด็กเด็กเข้าไปสกัดนี่ไงล้มเลยล้มเลยล้มเลย

มันก็เป็นนัยยะทางการเมืองอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ว่ากำลังโชว์สเต็ปเลี้ยงบอลอยู่ดี
ก่อนจะถูกเด็กเนี่ยเข้าสกัดบอลเสียหลักล้มคว่ำไปเนี่ย
นี่ นายกตู่เป็นคนตลก
แต่คุณแม่ใส่รองเท้าหนังคงลื่นแหละบนพื้นหญ้า

เอ๊ะโรงเรียนอะไรนะ

ก็ว่าไปอันนี้เป็นคนที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรวัน

คนติดตามก็อาจจะสะดุ้งอะ นิดเหมือนกันเนาะ
แต่นี่มันก็เหมือนเป็นคลิปแอบถ่ายป่ะ

ก็คงไม่กล้าถ่ายเต็มตัวคุณแม่ถ่ายอย่างนี้
แต่ก็ต้องมีนักข่าวถ่ายคลิปไว้ได้บ้างแหละเอาจริง
แต่นี่มันเป็นแบบคลิปเหมือนไลฟ์สด

นะอันนี้ก็คือภารกิจนายกพี่ม้าจ๋าไป
ชาวเน็ตนะฮะเดือดกันเลย
เพราะว่ามีมือดีเนี่ยตัดต่อรูปโป๊กันอีกแล้ว

คราวนี้ไปตัดต่อแต้วโดน

ทำเอาแฟนนี่ตกใจกันไปตามกันเลยทีเดียว
ขอแต้วเนี่ยนะคะ
โดนมือดีตัดต่อให้กลายเป็นภาพเปลือยนะจ๊ะ

เรียกว่าแบบว่าตัดต่อภาพโป๊นี่เปลือยสรีระเห็นหมดเลยทุกอย่าง
จนทำให้หลายคนเนี่ยเป็นห่วงนี่ไงเห็นป่ะ หลายวันวัน
วันหลายคนเลยนะหลงเชื่อว่านางเอกเนี่ยจะ
แบบว่ามาเปลือยอย่างนี้จนทำให้เสียชื่อเสียงได้เลยทีเดียวนะ
แต่ก็ยังระบุนะคะว่าอยากที่จะได้รูปแบบที่มันไม่มีลายน้ำให้มันชัดเจน

มันต้องบอกว่ามันต้องเป็นการเสียเงินมากเลยใช่ไหม

ซึ่งทางผู้ที่นำเรื่องนี้มาเผยแพร่มองว่าการกระทำดังกล่าวนี้
ก็คือการหากินโดยนำภาพแล้วก็ชื่อเสียงของคนอื่นเนี่ย

โดยที่ความจริงแล้วเจ้าตัวไม่ได้รู้เรื่องเลย
พร้อมได้เปิดเผยด้วยนะคะว่าได้นำเรื่องทั้งหมดไปแจ้งความแล้วด้วย
แล้วก็วอนนะฮะไปยังช่องสามเนี่ย

อันนี้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีคนอื่น

มีหลายคนเลยแหละจะบอกให้อืมมี

ไม่หมายความว่าทำมาจากคนคนเดียวที่ทำใช่ไหม

จะถอดใครก็ได้นี่มาสนใจคลิปสอนเนี่ย๑๒๙บาท

นี่ปุ๊กลุกก็มีกับมีน ไม่อันนี้แล้วแบบว่ามันแบบเอาเอาร่างคนอื่นมาหรือว่าไงใช่ปะมันมัน เออก็นี่ไงล่ะดังนั้น มันไม่ดีเลย
มีดาราดังหลายคนอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ด้วย
ยังจะมีการส่งต่อกันไปในทางไลน์อีกด้วย

ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าจะศึกษาร้อยยี่สิบเก้าบาท
ไม่ทำในคอมแต่งในคอมพวกนี้

มันก็มีพวกแบบนี่นะมืดแล้วก็ซื้อ

ว่าวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียวนะก็ต้องให้ระวังนะ

ไม่ต้องกลัวคุณจะปลอดภัยไม่มีคุณเอาคนไปตัดต่อแน่นอน
คุณจะปลอดภัยจากสิ่งนี้คุณม้า
ตัดล่างคุณออก ไม่เคยมีอะไรดีเลยนะ
ไปกรณีเจนนี่นะฮะอุ้มท้องชนแอนริชาให้ลูกทักทายกัน
เขาท้องกันดี เขาท้องเหมือนกัน นะฮะ ก็เรียกว่าส่งต่อความสนิทรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะครับคุณผู้ชมครับ คือเรียกว่าการันตีความ ท้องไง
สนิทสำหรับมิตรภาพของแก๊ง นางฟ้า เนี่ยนะครับล่าสุดนะฮะว่าที่คุณแม่อย่างคุณเจนนี่แล้วก็ คุณแอนอริชาพร้อมๆกับนีน่าบุ๊คลินนิชาแล้วก็มีทางคุณนานา ไปทานข้าวครับ ท้องแล้วสวยนะ เออ
เพื่อให้ลูกๆนั้นได้ทักทายกันพูดคุยกันนะครับตั้งแต่อยู่ในท้องคือเรียกว่าส่งต่อความสนิทจากรุ่นสู่รุ่น อืม น่ารักจังเลย
มีลูกกันมาเจนี่ได้ผู้หญิงผู้ชายแองจี้

ว่าผู้ชายเปล่าวะ หนูว่าผู้หญิง

ผู้หญิงหมดเลยเหรอได้ลูกสาวก็หมดเลย

ที่เลสซิ่งต้องไปโรงเรียนวันแรกคนที่ตื่นเต้นที่สุดไม่ใช่ใครฮะ
แม่แพทย์นั่นเองซุ่มแอบดูลูกชายอยู่หน้าห้องไม่ห่างเลยด้วยความเป็นห่วงว่าลูกชายว่าจะร้องไห้หรือเปล่า
จะปรับตัวเข้ากับเพื่อนได้หรือเปล่าสิ่งแวดล้อมใหม่ของลูกจะเป็นยังไง
ซึ่งผลปรากฏว่าเลสซิ่งไม่มีน้ำตาให้แม่แพทย์เลยฮะ
ไม่มีเลยจริงๆนางสนุกสนานกับห้องเรียนใหม่เนาะก็แม่มันเลี้ยงกับคนมาเยอะๆไม่กลัวอยู่แล้วทำเอาแพทย์เนี่ยถึงกับตะลึงเพราะว่าลูกเนี่ยไม่สนใจเลย
ไม่มองหาแม่เลยด้วยซ้ำไป นะหลายคนเห็นภาพต่างบอกว่าพ่อหนุ่ม ไปเลย
แล้วอะ มันก็ไม่กลัวคนเลยอะ อืม เนาะ อย่างมายูยังกลัวคนอยู่ไหม ไปกับแม่ตลอด ไม่แล้วร้อง วันนี้ไปก็ร้อง อืม เออเหรอ แต่ไอ้แพทนี่คือแบบตั้งแต่กี่เดือนวะเอาลูกมาตั้งแต่กี่เดือนอะ

แล้วแต่ว่าเขาจะพูดกับใคร
อ้อนมั้ง ไม่มีไม่มีเขาคุย เก่งนะ อ๋อเหรอนี่ ปรากฏว่านี่ แบบไม่ร้องไม่อะไรเลย
แต่วันนั้นเห็นเลยเดินนำหน้าลินด้วย
เดินมาอยู่ไปถ่ายรายการเดินนำหน้านิรินไปนู่น
เด็กผู้ชายแบบดูเขาแบบดูเขารักแม่เขามากเลยอะ
ตกใจแล้วนางเป็นฝ่ายต้องแบบ

ทุกคนก็เพชรเป็นยังไงบ้างทุกคนเป็นกังวลไง
ไม่พี่งงมากมาไล่หนูกลับไปหรือว่าไปเลย

เขาไปเรียนตั้งแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไร Little Lion อะ เออ อืม แต่นี่แม่ เขาบอกว่าไปเฝ้าตลอดใช่ไหมล่ะ ทุกวันนี้แม่ยังไปเฝ้าอยู่ไหม คุณยายเมย์ไม่ไปเฝ้าเหรอ อ๋อเหรอ เมื่อก่อน ที่ไปอยู่แล้วก็กลับบ้านกี่สองสามชั่วโมงก็กลับบ้านไม่ ไม่ไม่ ไม่เขาได้เพื่อนแล้วมีแก๊งเพื่อนเขาแล้วมาอยู่อะ
กับลูกเนี่ย ยอมยอม นี่ไงวันที่วันที่สิบเก้าเนี่ยลูกลูกของชมพู่เขาไปแล้วเหมือนกันนะ ใช่ ใช่ ไปละ จะเหลือเหรอโอ้ยยังไม่ทันจะไปถึงวันที่สิบเก้าคุยทุกวัน ไปเรียนหนังสือเหรอ เด็กแฝดเหรอ อ๋อ แล้วแม่มันจะไปส่งไหม
ฉันจะไปโรงเรียน ลูกฉันไปเรียน อ้าวช่วงหน้าบอยปกรณ์โดนแซวแล้วอะขายเดี๋ยวนี้ขายของเก่งนะ เออใช่

ยังคงยืนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเหรียญอยู่เลยนะ

เกลียนเหรอเกลียนก็คือกวนอะกวน

ไม่รู้ก็อยากรู้ไง

ก็สำหรับพระเอกอารมณ์ดีอย่างบอยปกรณ์เนี่ยนะ

เพื่อนร่วมงานด้วยไม่เว้นแม้ กระทั่งตัว เองเนี่ย หุ่นมันดีเนาะ
ซึ่งเหมือนตอนนี้นะฮะเขาก็ได้แบบว่า

ไม่จะไม่อ่านไม่ไม่อ่านคำนี้ได้ไหมเกลียนอะ
จัดประโยคคล้องจองสุดกวน
มาให้แฟนได้อารมณ์ดีกันเลยทีเดียว

ก็ขำก็ต้องหัวแองจี้หัวเราะถูกต้องอ่าน

ก็คือเอวเร็วเอวไว

รองเท้าพี่ยังลายมัดย้อมเขาบอกอย่างนี้
ขอมัดใจคนที่พร้อมได้ไหมจ๊ะ

ออกกำลังเหนื่อยให้นั่งพัก
แต่ถ้าเธอมานั่งตักฉันไม่ได้พักแน่เลย
อ้าว เออม้าน่ารักนะเธอนะม้าอันนี้มาน่ารักนะ มาน่า

ที่นอนเหลือมาดูได้เป็นต้นอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ส่วนล่าสุดนี่หนุ่มบอยเขาก็ลงภาพนะที่ตัวเองไปเล่นสกี
ที่ประเทศออสเตรเลีย
อากาศหนาวก็ให้เล่นสกี แต่ถ้าหาสมีอีนี่ยังว่าง
เหรอแน่ใจไม่เข็ดใช่ไหม

ผู้หญิงทาเล็บเท้าไม่เก็ตใช่ไหม

ฮาเนอะ ฉันก็ว่างั้นนะนะดูไม่ของ
ทำเอาแฟนก็เข้าไปแซวกันเพียบเลยนะ
โอ้โหแคปชั่นอ่อยแรงมากเลยนะ

ไม่เข็ดเหรออยากเดาอีกอะได้เลย

สงสัยเฮียเขาจะแบบว่าแฟนให้ได้

อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าเกลียนใช่ไหม

จะจัดหนักให้ทั้งพ่อให้ทั้งแม่นะฮะ
คือเป็นเงินปึกใหญ่ทำเอายิ้มแก้มปลินะครับ
เป็นนักร้องสาวสายเปย์ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวจริงนะฮะ
สำหรับจ๊ะอาสยามคือก่อนหน้านี้ก็สร้างบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ให้กับครอบครัว
แล้วก็ยังให้เงินดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีนะครับ
ล่าสุดนะฮะวันแม่ที่ผ่านมาจ๊ะอาสยามเลยขอทดแทนบุญคุณแม่แล้วก็ทดแทนคุณคุณพ่อด้วยนะครับ
โดยการกลับไปหาที่บ้านพร้อมกับมีของขวัญติดไม้ติดมือไป โดยสาวจ๊ะได้ซื้อเสื้อใหม่ให้พ่อราคาก็หลายหมื่นบาทนะฮะ
ส่วนตัวแม่นั้นจ๊ะก็พาไปซื้อเสื้อผ้าให้วันหลังว่างั้น
นอกจากนี้สาวจ๊ะยังจัดชุดใหญ่ด้วยการมอบเงินแสนให้กับพ่อแม่ด้วยนะครับ
งานนี้เรียกว่าทำบุญกับพระที่บ้านแล้วผลบุญช่วยหนุนนำให้จ๊ะดังขึ้น
เธอ วันก่อนเข้ามารายการเออตัวแม่มาแล้ว อยู่ดีๆใช่ อืม

ไฟสตูดิโอฉันอัดมาตั้งกี่ปีไม่เคยดับ

ไอ้จ๊ะ ดับหมดเลยทำไมไอ้จ๊ะพี่อย่าโกรธหนูนะ หนูลืมไหว้พ่อแก่คือลืมบอกเขาบอกว่าพี่จำได้ไหมพี่หนุ่มกรรชัยเคยเจอพ่อแก่ที่บ้านเขาแล้วเขาบอกอย่างเงี้ย พี่เคยเจอใช่ป่ะ เขาบอกว่า อืม จำไม่ได้แล้ว

เขาบอกว่าเนี่ยตอนนั้นเขาถามว่าทำไมทุกครั้งเลยถ้าสมมุติหนูไปไหนมาไหนเนี่ยพ่อแก่จะตามตัวเมื่อก่อนนางก็จนที่เราสัมภาษณ์นางเมื่อก่อนนางจนอยู่เนาะ
นางก็บอกว่าเนี่ยทุกวันนี้นางก็เหมือนมีพ่อแก่ไปไหนมาด้วยมาไหนด้วยตลอดครั้งหนึ่งตอนนั้นคุณไปเจอเขายังไงไปเจอพ่อแก่ที่บ้าน
ที่บ้านเขาที่ไปถ่ายที่ต่างจังหวัดนั่นแหละเออแล้วก็ปรากฏว่าตอนขับรถไปเนี่ยก็ไปเห็นที่ใต้ถุนบ้านอะ ก็มีคนแก่คนนึงนั่งอยู่

คุณปู่อะไรอย่างเงี้จะไหว้แกไปไหนละอะไรอย่างเงี้ย

แต่พี่เห็นคา ตา สองตาเลยเห็นสอง ตาเลยใช่ไหม

ก็นั่นแหละก็งง
ครั้งที่แล้วปุ๊บอยู่ดีไฟดับปุ๊บ

ไฟดับแบบดับจริงอะ

คนที่เคยเห็นอะพี่มดไปอ๋อถ้าต่างจังหวัดพี่ไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้วไงพี่หนุ่มก็จะชอบไปต่างจังหวัดไงรายการฮะไม่ใช่ก็ตอน แล้วคุณแม่ไม่ไปงานไปต่างจังหวัดได้เขาเพราะอะไรคะ
เลยหนุ่มเธอไปเลยฉันไม่ไป ก็สลับกันไงเวลาถ้าสมมติหนุ่มไม่ไปฉันก็ต้องทำคนเดียวอยู่แล้วเธอ อืมไม่ยอมไปต่างจังหวัดไม่ยอมไปอะไรเงี้ยทางพวกคุณต้น
เหมือนตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาหัวตัวเองด้วย

ชอบซื้อนาฬิกา แล้วนางบอกว่าตอนนี้นางบอกว่าเธอบอลเชิญยิ้มเป็นที่ปรึกษานะเธอ

ร้อนเชิญยิ้มเนี่ยนางบอกว่านางได้เงินเพราะว่านางบูชาพ่อแก่นั่นแหละ

อีกทีถามว่าอ้าวแล้วผู้ชายอะ

รู้ว่าแบบว่านางมีแฟนแฟนนางชื่ออะไรนะ

นางพูดแล้วหนูหิวเขาเองตั้งแต่ต้น ก็มีอะไรอีกเยอะเนาะ คือสรุปไม่ต้องดูแล้วตัวแม่มาแล้วไม่ต้องดูแล้ว โอ้เยอะจัง
หนุ่มคือเข้าใจไหมกูต้องพูดไปแล้วเพราะเวลามันเหลือหกนาทีไงหนุ่มเออไม่เป็นไรฉัน ไม่ใช่โหน กระแสคนติดตาม แล้วคุณมาเล่าเรื่องทั้งหมดที่ถ่ายไปเลยเนี่ยนะ ให้เขาไปตามดูให้เขาไปตามดูสิริพรสิริพร สิริพรพี่นางเนี่ยนะฮะเป็นอีกหนึ่งคนดังที่บรรดาเซียนหวยเนี่ยต่างก็ติดตามความเคลื่อนไหวของพี่นางสิริพรอำไพพงษ์เนี่ยนักร้องหมอลำชื่อดัง
เพราะบุคคลที่มีโชครับทรัพย์บ่อยที่สุดก่อนหน้านี้งวดที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ย

โชว์ภาพของลอตเตอรี่ปึกใหญ่ที่ถูกเลขท้ายห้าแปดเนี่ยพี่นางรับไปหลายแสนเลยทีเดียวนะ
ล่าสุดพี่นางได้โพสต์เล่าว่าตนเองได้เดินทางไปทำบุญที่วัดในจังหวัดอุดรธานี
จากภาพก็มีแฟนคลับเออมีแฟนเพลงมาร่วมทำบุญกันเป็นจำนวนมากซึ่งการเดินทางทำให้บุญ พี่นางได้เลขมาด้วย
เขาก็บอกเอาละเวลาเจอนางสิริพรจะต้องดูที่อะไร หนึ่งทะเบียนรถเพราะว่าทะเบียนรถนางเพิ่งซื้อมาใหม่
เป็นภาษณะคันใหม่เลยเป็นรถตู้สีดำเนาะก็เป็นทะเบียนป้ายขาวแล้วซูมเข้าไปเห็นเป็นเลข
หนึ่งแปดเก้า แปดหนึ่งแปดเก้า นี่ไงนางไปซื้อมาใหม่เคยไหนป้ายขาวอยู่ไหนวะ search ตามเลยคุณแม่ เอาป้ายขาวนี่ป้ายแดงก่อนแปดหนึ่ง
ต้องบอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเป็นป้ายทะเบียนก็อย่างที่บอกว่านี่ไงอ๋อนี่ไงนางเปลี่ยนป้ายขาวแล้ว
เมื่อก่อนมันเป็นป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งหกสี่สี่แน่นอนว่างานนี้คอหวยไม่พลาดจะตามหาเลขสวยๆบนรถแผงลอตเตอรี่กันยกใหญ่เลยว่า

นี่คุณแม่ตกลงเสียโบ๊ทเป็นใครคุณแม่เขาตามหากันอยู่เนี่ย

ก็เขาเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะ เคยรับค่าตัวแค่แปดพันเสียโบ๊ ท ตอบเจ็บเอาอย่าง นี้ดีกว่า
วันนี้คนพูดถึงเยอะที่สุดคืออีแน็กชาลี
คนเราเห็นไหมว่าบทมันจะดังมันก็นั่งอยู่เฉย
ไปนั่งดูมวยปุ๊บแทนที่คนจะไปสนใจเจ้าขุน
เจ้าขุนเอ่ยจะไปสนใจแบงค์ทิติเอ่ย
ต้องยอมรับว่ามันก็อยู่ของมันมาตั้งนานแล้วแต่มันเป็นเด็กที่ดื้อมาก
คือฉันถามอีแน็กรับละครไหมมันตอบว่าไงรู้ไหม

ถ้าไม่มีเงินกินถึงจะรับครับ บางทีมันก็ติด อืม

วันดีคืนดีมันเอาอะไรมาปล่อยเต็มบ้านฉันไปหมดเลยเถอะ
นี่จริงวันนี้คนก็เลยไปตามน้องแน็ก

คือน้องแน็กเนี่ยเรารู้จักกับแน็ก
แน็กมันเป็นดาราตั้งแต่อายุสามขวบนะ
การละครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้
หนัง กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเหรอ?

เขาบอกว่าในที่สุดก็ได้เลิกลงจอแล้ว

กลัวแมทกับณเดชน์ไม่เปรี้ยงเพราะว่า ได้ลงแล้วเหรอ

ได้ลงแล้วคุณแม่อยากดูใจจะตื่นเต้นอะ
อืมก็นั่นแหละก็ ติดตามกันไป เนี่ยตอบแล้วค่ะ
ได้ดูเมื่อไหร่คะ จะออกอากาศ สิบเจ็ด กันยายนนี้แล้วค่ะ
ถามว่ากดดันไหมที่ได้คุกคลีทั้งน้องแบร์และน้องแมท
ผู้กำกับทุกคนก็ตื่นเต้นทุกคนตั้งใจ
คือเราต้องยอมรับว่าเกาหลีทำดีมาก
ถ้าเกิดได้รับชมจะเห็นได้ว่าตัดต่อยากทุกตอนเลยค่ะ
อ้าวนั่นว่าไปอีกหนึ่งเรื่องคนก็รออยู่เมื่อวานนี้
ดราม่าของเจ้าขุนเนี่ยเยอะเหลือเกินนะฮะ
ก็จะดูว่าจะมีการตอบโต้ไง
วันนี้ไทยรัฐเขาเอามาลงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
คุณเจเจตรินโพสต์ซึ้งถึงเจ้าขุน
ความรักในครอบครัวเป็นเกาะป้องกันที่ดี

น้องเจ้าขุนเนี่ยลูกชายของพี่เจเจตรินเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกวิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะ
แล้วก็ดราม่ามอบเข็มขัดให้ลูกผู้ชายตัวเอง
ล่าสุดพี่เจโพสต์ภาพเจ้าขุนบนเวทีมวย

มีความหมายว่าเจ้าขุนทำได้ดีแล้ว
และเขาก็สนุกในสิ่งนั้นนะฮะ
เขาต่อสู้กับผู้ใหญ่ได้ดีและเขายอมรับความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น
เพราะคู่ต่อสู้ของเขาดีกว่ามาก
กรรมการยุติการชกแต่เขาไม่ยอมถอนตัวจากการต่อสู้
เราภูมิใจในตัวเขาขอขอบคุณฮะสำหรับทุกความห่วงใย
เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเขาเองไม่ต้องกังวล
เพราะความรักในครอบครัวเนี่ยเป็นเกาะป้องกันที่ดีที่สุด
คนที่เกลียดก็เกลียดไปความเกลียดอยู่กับพวกเขาไม่ใช่เรานะฮะ
ซึ่งก็แน่นอนว่าแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของพี่เจเจตรินกันเยอะพอสมควรนะว่ากันไปพรุ่งนี้หลังเคารพธงชาติกลับมาเจอกันกับข่าวใส่ไข่นะฮะวันนี้ไปกันก่อนสวัสดี